กราบเรียนท่านประธานรัฐสภากับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
ฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้กับผมจะขออภิปราย
การเสนอร่างรัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม
ซึ่งมีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด รายชื่อ
เข้าเสนอชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก มาอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
ซึ่งตามหลักการ ในการขอแก้ไขครั้งนี้
คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชจักรไทย
เพื่อยกเลิกมาตราหกสิบห้า เพื่อยกเลิกบทบัญญัติในหมวดที่เจ็ด
รัฐสภามาตราที่ เจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และเพิ่มบทบัญญัติใหม่ในหมวดที่ เจ็ด สมาชิกเอ่อ
สภาผู้แทนรัศดรมาตราเจ็ดสิบเก้าถึงมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแทน
เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเพิ่มเติมมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับหนึ่ง
มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสอง เพื่อยกเลิกหมวด สิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่มาตรา สองร้อย ถึง สองร้อยสิบ
และเพิ่มบทบัญญัติใหม่ในหมวดที่สิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่มาตรา สองร้อย ถึง สองร้อยสิบห้า แทน
เพื่อยกเลิกหมวดสิบสององค์กรอิสระตั้งแต่มาตราสองร้อยสิบสองถึงมาตราสองร้อย
และเพิ่มเติมบทบัญญัติเป็นหมวด สิบสอง องค์กรอิสระตั้งแต่มาตรา สองร้อยสิบหก ถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ดทับสามสิบสอง แทน
เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองร้อยห้าสิบหกเพื่อยกเลิกมาหมวดสิบหกการปฏิรูปประเทศ
ตั้งแต่มาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองร้อยหก
เพื่อเพิ่มเติมหมวด สิบหก การลบล้างผลพวงรัฐประหารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้า
และการป้องกันและการต่อต้านการรัฐประหาร
ตั้งแต่มาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อยกเลิกมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสอง และมาตรา สองร้อย
เราต้องเข้าใจว่ารัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย สองห้าหกศูนย์ นี้
มีต้นคั่วมาจากการยึดอำนาจของคณะรัฐประหาร
นำโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีสองสมัย
ซึ่งใกล้จะครบแปดปีในวันที่ยี่สิบสามสิงหา
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เป็นต้นมา
เพราะมีบทบบัญญัติรองรับและรับรองการกระทำการเป็นกบฏ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
และได้นิรโทษกรรมตนเองกับพวกไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับชั่วคราวในมาในมาตรา
และรับรองและรองรับในรัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ทั้งสิ้น
ผมจะอภิปรายในประเด็นส่วนของมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองนั้น

เพราะมีอย่างที่ไหนเอาสวสองร้อยห้าสิบคน
ตนเองเลือกมากับมือมาโหวตตนเองให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ร่วมกับสส ฝ่ายรัฐบาลอีกสองร้อยกว่าคน

ควรจะมีสมาชิกวุฒิสภาไว้กันกองกฎหมายเพื่อความรอบคอบ
เพราะบางทีสสอาจจะไม่รอบคอบพอ
แต่วุฒิสภาหมายถึงสภาที่มีแต่ผู้ทรงคุณวุฒิ
ไม่มีเจ้าของมีความเป็นอิสระทางการเมือง
ที่สำคัญต้องยึดโยงกับพี่น้องประชาชน
ไม่ใช่สวสองร้อยห้าสิบชุดปัจจุบัน
ที่ยึดโยงกับหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
และสวกลุ่มนี้มีความซื่อสัตย์ภักดี
กับพลเอกประยุทธ์จันโอชาอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู
ยกตัวอย่างเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาสองห้าหกสี่
มีการประชุมวุฒิสภาพลเอกประยุทธ์จันโอชา
คนว่าในที่นี้มีใครไม่เชื่อมั่นผมหรือไม่
ปรากฏว่าไม่มีใครยกมือเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมจึงอยากเรียนให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลองไปถามประชาชนบ้างสิ
หรือไม่ท่านก็เปิดคอมเมนต์เฟซบุ๊คส่วนตัวของนายกรัฐมนตรี
ก็จะรู้ว่าประชาชนรักท่านแค่ไหน
หากท่านนายกรัฐมนตรีกลัวว่าลูกน้องจะโกหก
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ ไปคนเดียวก็ได้นะไปที่ไหนหรือไปกับลูกน้องสักสองคนก็ได้นะครับ
ไปตามชุมชนไปนั่งรถเมล์ นะครับไปไล่นาหรือไปไปตามบ้านประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งน้ำท่วมทุกวันเนี่ย
ในจังหวัดนนทบุรีกรุงเทพมหานครชัยนาทหรือจังหวัดอื่นๆหรือไปตามตลาดหรือห้างก็ได้
ไปถามเขาว่ายังสนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนนี้ให้อยู่ยาวหรือไม่
ท่านก็จะรู้คำตอบเองให้ไปฟังกับหูเชื่อกับตาและยอมรับว่ามันคือเรื่องจริง
คนเหล่านั้นมีสูงย่อมมีต่ำมีอำนาจ ย่อมหมดอำนาจมีวาสนาก็ย่อมหมดวาสนา
ไม่มีส่วนใดที่ยึดโยงกับประชาชนแม้แต่อย่างเดียว
ถ้ามีแบบนี้ผมก็มองว่าร่างที่เขาเสนอมาเนี่ย
ให้ยกเลิกไปก็เห็นด้วยนะครับ

อีกทางหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดี
ถ้ายกเลิกไปแล้วผมยังมีความคิดส่วนตัว
ว่าจะจะเพิ่มสสอีกสักสองร้อยห้าสิบคน
ก็ยังดีกว่าอย่างน้อยก็ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือสวชุดปัจจุบันมีความสำคัญอย่างมาก
ตรงที่ว่าเป็นคนรับรองการสัญหาองค์กรอิสระตามรัฐมนูล
ว่าจะเป็นกรรมการปปช กรรมการคอตงกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดิน
ตุลาการสารรัฐธรรมนูลและกรรมการกกต.
ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ต้องมีความเป็นการทางการเมือง
เพื่อไม่ใช้ผลประโยชน์ทางการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เพื่อตรวจสอบและถ่วงดุลเพื่อรักษาบ้านเมืองเอาไว้
ส่วนแผนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศแล้ว
ดูแล้วเนี่ยไม่ทันกับสถานการณ์และเหตุการณ์ปัจจุบัน
เพราะบุคคลที่เข้าไปดำรงตำแหน่งในกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
และกรรมการปฏิรูปเป็นบุคคลที่ไม่หลากหลาย
ไม่ครบถ้วนในช่วงวัยสมควรต้องปรับปรุงแก้ไข
ใช้คนให้ถูกกับงานเหมาะกับการกำหนดอนาคต
ไม่ใช่เป็นการกำหนดอนาคตให้เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา
ส่วนการเพิ่มเติมหมวดที่สิบหก
การลบล้างผลพวงของการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้า
และการป้องกันการต่อต้านการรัฐประหาร
ถึงแม้ร่างนี้จะรับร่างไปผ่านไป
ถ้ามีกลุ่มทหารหรือกลุ่มบุคคลที่กระหายอำนาจ
กลัวว่าจะสูญเสียอำนาจอีกอีกทั้งกลุ่มทหารกลุ่มนี้
ยังมี อำนาจในการควบคุมอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัฐจำนวนมาก
เขียนดีแค่ไหนก็ไม่สามารถห้ามสันดาลคนแบบนี้ได้
มีวิธีเดียวที่จะสามารถต่อต้านการรัฐประหารได้คือ
ประชาชนทุกคนต้องร่วมมือกันไม่จ่ายภาษี
ทุกรูปแบบให้กับรัฐบาลที่มาจากคณะรัฐประหาร
ถึงอย่างไรสมมุติถ้ามันไม่มีเงินมันก็อยู่ไม่ได้ในการบริหารประเทศ
หรืออีกวิธีหนึ่งก็จะใช้วิธีในการอารยะขัดขืน
อย่างเช่นประชาชนมีรถยนต์มีรถบรรทุกมีรถจักรยานยนต์
ถ้ามีการรัฐประหารเมื่อไหร่ก็จอดรถไว้กลางกลางถนน
เพื่อต่อต้านการรัฐประหารประท้วงให้ผู้นำรัฐประหารออกไป
แค่นี้ทหารกลุ่มที่ยึดอำนาจก็กลับบ้านเก่าไปแน่นอน
แต่สถานการณ์ปัจจุบันไม่เหมือนแต่ก่อน
สถานการณ์ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีหนี้สินถึงประมาณ เก้าจุดสาม ล้านล้าน
หนี้สินประชาชนอีกประมาณ สิบสี่จุดสี่ ล้านล้าน
ทุนสำรองประเทศเรามีแค่ แปดจุดเจ็ด ล้านล้านแค่นั้น
มีหนำซ้ำประมาณเดือนหน้าหรือเดือนมะลืน
รัฐบาลจะกู้เงินเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
ไม่รวมเงินกู้ที่ขาดดุลงบประมาณประจำปี แปดแสน ถึง หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านต่อปี
แม้จะผ่านพระราชกำหนดกู้เงินหรือพรบกู้เงินไป
มาซื้อพันธบัตรรัฐบาลซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้ดอกเบี้ยหรือเปล่า
และจะได้ต้นได้ต้นคืนเมื่อใด
นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หัวหน้าคณะรัฐประหารคนเดิมหรือคนต่อไป
ไม่กล้าที่จะมาบริหารประเทศต่อหรือไม่กล้าทำต่อไป
เพราะว่าปัญหาของบ้านเมืองมันเยอะเหลือเกิน
การแก้ไขปัญหาประเทศชาติและประชาชนการหาเงินเข้าประเทศ
เพื่อมาดูแลประชาชนการประกันรายได้สินค้าเกษตร
ณปัจจุบันรัฐบาลก็ยังหาเงินมาดูแลเกษตรกรไม่ครบ
เลยยังขาดอีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
หนี้เก่าก็เยอะสะสมเป็นจำนวนมาก
ผู้นำประเทศคนใหม่จะต้องมีความเสียสละ
ต้องใช้สมองและสติปัญญาเป็นอย่างมาก
ทำอย่างไรให้ประเทศไทยมีรายได้เข้ามาบริหารคนในประเทศและใช้หนี้เก่า
ต่อไปจะต้องไม่มีคุณสมบัติที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารเพราะว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารแปดปีที่ผ่านมา เป็นนายกที่บริหารงานไม่เป็น กู้เงินเป็น
อย่างเดียวมาแจกและซื้ออาวุธเป็นอย่างเดียวทางรอดของ
ประเทศไทยคือต้องมีนายกมนตรีที่มาจากพลเรือน ที่เป็นพ่อ
ค้าหรือเป็นอาชีพอื่นๆก็ตามก็ได้ยกเว้นทหารเพราะถ้าเป็นทหาร
แล้วก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นผมจึงเรียนมายังพี่น้องประชาชน
ให้สบายใจเรื่องรัฐประหารได้ว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกอีกทั้ง
สังเกตได้ว่าเนื้อหาที่พี่น้องประชาชนเสนอมาในร่างรัฐ
มนูญฉบับปัจจุบันในการแก้ไขครั้งนี้เป็นเนื้อหาที่ดี
ในมุมของผมผมอยากให้ผ่านวาระหนึ่ง สอง สาม ไปแต่หลัง
จากผ่านไปแล้วเนี่ยก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อย
ห้าสิบหก วงเล็บแปด เพราะต้องผ่านผ่านการประชามติ
เพราะว่าการแก้ไข ดังกล่าวมีการแก้ไขที่มาของอำนาจ
คุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งในรัฐมนูลหลายองค์กรด้วยกัน
แต่ผมเชื่อว่าประชาชนให้ผ่าน
แต่ในรัฐสภาแห่งนี้ผมเชื่อมั่นว่า
สสฝ่ายรัฐบาลและสวชุดปัจจุบัน
เกือบทั้งหมดจะไม่ให้ผ่านตั้งแต่วาระแรก
ส่วนตัวผมและพรรคไทยศรีวิไล ให้ผ่านวาระแรก
เพราะเป็นร่างของประชาชนที่เขามีเจตนาที่ดี
เห็นแก่ประโยชน์บ้านเมืองผมการันตีร่างฉบับนี้